บนถนนอีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้คนที่ไปเจอก็ตกอกตกใจ
ลองนึกดูนะคุณผู้ชมถ้าเราอยู่บนท้องถนน
ไปเจอคนหลับอยู่กลางถนน
เราจะทำยังไงเราก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องมาช่วยพาตัวไปหน่อยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นกับเขาคนนี้ค่ะ

โอ้ยเราใส่รองเท้าไปนอนที่ใหม่เลย นี่เลยตรงไหนเนาะ พี่ไม้ขอ

หลับอยู่กลางถนนเลยคุณนัทพงศ์

แต่ว่าเหมือนกับลืมตาไม่ขึ้นก็คือเมานั่นแหละ

ตำรวจก็ต้องไปอะเพราะคนแจ้งมาบอก
เจอคนหลับแบบนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ตำรวจสพพิมายนครราชศรีมามีพลเมืองดีแจ้ง
ก็ต้องไปนะคะอยู่ที่ถนนรอบสะเพลง
เขตเทศบาลตำบลพิมายนะครับ
ผู้หญิงคนนี้นอนอยู่กลางถนนปลุกให้ตื่นสอบถามชื่อทราบชื่อ
ว่าคือนางดาหวันใจหารอายุห้าสิบปี

ก็พูดจาวกวนคล้ายกับจะเมาแล้วบอกอยากจะกลับบ้าน

ประสานกู้ภัยสว่างเมตตาพิมายมารับตัวไปส่งบ้านหน่อยนะคะ
ล่าสุดก็ส่งถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ป้าดาหวันคนนี้อยู่ที่บ้านหนองกระโดนตำบลลังกาใหญ่หลานสาวมารับตัว
แล้วก็ถึงได้กระจ่างว่าป้าเนี่ยชอบดื่มเหล้าแล้วเมาแบบนี้ประจำ
ระวังระวังเออนะแต่แต่อันนี้ไม่เข้าใจ
ไม่รู้เหมือนกันว่าป้าเนี่ยมาถึงตัวเมืองพิมายได้ยังไง
เพราะจากบ้านป้าที่ตำบลลังกาใหญ่มาถึงตัวเมืองพิมายเนี่ยเจ็ดกิโลอะ อืม
มายังไงเจ็ดกิโลแล้วมานอนกลางถนน
ถามป้าป้าจะรู้หรือเปล่าจะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ